หลอนคิดว่าเพื่อนบ้านเนี่ยทำคุณสัยใส่
แล้วเพื่อนบ้านที่ว่าไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะคะ

พอหลอนว่าเขาทำคุณสัยใส่เสร็จปุ๊บเนี่ย

เดินไปกระหน่ำยิงใส่เขาหกนัด
จนเขาเสียชีวิตคาหน้าบ้านของตัวเอง
ปรากฏว่าเราไปได้ข้อมูลมาว่า

แต่ว่าชอบพิธีกรรมคลั่งศัยยศาสตร์
เห็นบอกว่าชอบสวดมนต์ทำพิธีทุกวันเลย
แต่ไม่รู้ว่าทำพิธีอะไรค่ะ

ตำรวจสพร่อนพิบูลได้รับแจ้งมา

ลักษณะที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านปูนลักษณะชั้นครึ่ง
ผู้ตายคือนายจำนงทองพรมอายุห้าสิบเก้าปี
คนนี้เป็นรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนสุนทราพิบาลด้วยนะคะ
สภาพก็คือนอนหงายเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้าน
ตรวจสอบพบว่าถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดเข้ากลางอกสองนัด
นิ้วชี้ขวากับนิ้วชี้ซ้ายอย่างละหนึ่งนัด
ใต้รักแร้อีกหนึ่งนัดแล้วก็ที่ปากอีกหนึ่งนัด
เขาบอกว่าจุดที่โดนยิงที่ปากเนี่ย
กระสุนเนี่ยไปค้างอยู่ที่โหนกแก้มด้านขวาฟันหักไปหลายซี่เลยนะคะ
รวมแล้วผู้ตายถูกยิงไปทั้งหมดหกนัดด้วยกัน
คนก่อเหตุชื่อว่าในรอนอายุสามสิบปี
เป็นหลานชายคนตายค่ะเป็นหลานแท้ด้วย
หลังก่อเหตุเสร็จคุณเชื่อไหม
นี่คือในรอนนะคะผู้ชายคนนี้ค่ะ
หลังก่อเหตุเสร็จเขาเดินกลับไปที่บ้านของเขา
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดินกลับเข้าไปนั่งเล่นในบ้านนะคะ
ตำรวจมาถึงก็ต้องเชิญตัวไปสอบสวนนะคะ
ตรวจสอบดูเบื้องต้นเจอปืนขนาดจุดสามแปดที่ใช้ก่อเหตุหนึ่งกระบอก
ค้นในบ้านเจอปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์อีกหนึ่งกระบอก
ตำรวจก็ต้องยึดไว้แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดอีกหกปลอกด้วย
เบื้องต้นไปเก็บได้ที่ท่อซีเมนใส่น้ำค่ะ
เพราะว่าในรอนเอาไปทิ้งไว้น่าจะเป็นการทำลายหลักฐานนะคะ
คุณนฤทธบุญนิ่มลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
เขาบอกว่าบ้านปิดเงียบทั้งบ้านของคนตายแล้วก็บ้านของคนก่อเหตุ
เพราะว่าเขาอยู่เป็นเพื่อนบ้านกันห่างกันไม่กี่เมตรเท่านั้นเอง
บ้านปิดเงียบแบบนี้แต่ว่าที่หน้าบ้านเนี่ยยังคงมีกองเลือดของผู้ตายเลอะอยู่เลยนะคะ
เบื้องต้นเห็นบอกว่าญาติเนี่ยนำทรายมากลบเพื่อดับกลิ่นเลือด
แล้วก็มีการจุดทูปเทียนทำพิธีเชิญวิญญาณแล้ว

แต่ทีนี้อยากให้ไปดูบ้านของในรอนคนก่อเหตุหน่อยค่ะ
นาริสเดินไปดูนาริสยังงงเลย
คือเดินไปอยู่ห่างกันแค่ร้อยเมตรบ้านปิดเงียบก็จริง

หน้าบ้านของในรอนเนี่ยนะมีถาดเทียนสีขาวที่ถูกจุดจนเกือบหมด
ตั้งเอาไว้ใกล้กับรองเท้าแตะหนึ่งคู่

เหมือนทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างอยู่เนี่ยเห็นไหม
เทียนก็คือแบบเหมือนจุดทิ้งไว้นานแล้วด้วย
รองเท้าแตะหันหน้าออกหัน หัวออกไปนอกบ้าน
ใช่ถามชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าโอ๊ยในรอนน่ะเหรอ
เขามีอาการทางสมองคลั่งศัยศาสตร์มาก
แล้วก็ชอบสวดมนต์ทำพิธีอะไรก็ไม่รู้อยู่คนเดียวบ่อย
เราได้คุยกับคุณยายจรัสอุตรณะยายของในรอนที่อยู่บ้านใกล้กันนะคะ
ยายเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็เห็นรอนเอาเทียนมาจุดหน้าบ้าน
แล้วก็เอารองเท้าแตะมาวางไม่ได้ใส่นะ
เอามาวางอย่างตั้งใจเหมือนทำพิธีอะไรสักอย่าง
แล้วอยู่รอมันก็คลุ้มคลั่งขึ้นมาเลย
คว้าปืนจุดสามแปดเดินผ่านหน้าบ้านยายนี่แหละ
ยายก็ยังทักอยู่เลยนะว่าเอ้าลอนกินข้าวยังอะ
รอนไม่ตอบ รอนไม่ตอบแต่รอนเนี่ยเดินตรงเข้าไปที่บ้านของนายจำนงซึ่งเป็นอาของตัวเอง
นายจำนงเนี่ยเพิ่งกินข้าวกับภรรยาเสร็จเดินออกมาจะล้างจานอยู่หน้าบ้าน
นายจำนงเห็นรอนเดินตรงเข้ามาหาก็ทักอ้าวรอนจะไปไหนอะลูก
เท่านั้นแหละค่ะรอนควักปืนขึ้นมาแล้วสาดกระสุนเข้าไปหกนัดเต็มเต็ม
แบบที่นายจำนงไม่ทันได้ตั้งตัวหรือไม่ทันได้วิ่งหนีเลย
หลังจากนั้นรอนก็เดินกลับบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
นี่ค่ะเนี่ยเดินมายิงเขาแบบนี้เลย ทุกคนก็พยายามพูดคุยกับรอนแต่รอนไม่คุยกับใคร ครับ มาถามคุณย่าไหมฮะ ไม่ไม่พูด ไม่พูด ไม่พูดได้เลยนี่ อืม

ก็บอกว่า ก่อนเกิดเหตุตอนสิบโมงเช้าเนี่ยยังนั่งกินข้าวกับสามีอยู่เลย
กินข้าวเสร็จสามีก็เดินออกไปล้างจานหน้าบ้าน
แล้วเสียงปืนมันก็ลั่นเข้าหูเธอมาเลย
ถามว่าแล้วป้าสนิทกับในรอนไหม

น้าสนิทกับรอนไหมหลานอะรอนเป็นคนยังไงเหรอ
เธอบอกว่ารอนคลั่งศัยศาสตร์แล้วก็ชอบพวกศักดิ์ลงยันต์อะไรอย่างนี้
น้าเคยเห็นนะมีวันหนึ่งรอนด่าพ่อกับแม่
เพราะว่าพ่อกับแม่เอาผ้าถุงเอากางเกงในไปตากไม่ถูกที่
ก็เลยทำให้ของที่ศักดิ์มามันเสื่อม
ก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันก็เห็นรอนซื้อเบียร์มาดื่มสองขวด
แต่เอาจริงตกใจมากตอนที่เห็นรอนก่อเหตุ
น้าเองก็ทำอะไรไม่ถูก เขาบอกว่าคุณพ่อเนี่ยทำของใส่ ไม่ค่ะ เหรอ ทำของใส่ที่ไหน แสดงว่าเขาบ้า
ไม่เคยเล่นของอย่างนั้นเลยไม่มีที่บ้านไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาบอกว่าทำของใส่เหรอ แปลว่าเป็นอาการทาง ไม่คือคืออย่างนี้นะเขาอะไปสักมาเต็มตัว
ไปศักดิ์นู่นศักดิ์นี่ศักดิ์นั่นไม่รู้สักกี่สิบศักดิ์กี่อาจารย์ก็ไม่รู้
แล้วทีนี้เขาไป หลานอีกคนนึงมามาแล้วทีนี้พาเขาไปล้างอะไรที่
ที่วัดอะไรไม่รู้ที่ที่พัทธลุงอะแล้วล้างออก
เขาบอกว่าทำของครบรองหมดแล้วเขาบอกว่าแม่เขาทำของครบรองหมดแล้ว
เพราะว่าเอากางเกงในมั่งผ้าถุงมั่งไปตากข้างบ้านอะไรอย่างนี้
ไปตากที่ในห้องน้ำเขาบอกว่า ชี้หน้าว่าแม่มันชี้หน้าชี้หน้า
ว่าทำของครอบรองหมดแล้วอะไรอย่างนี้
ทีมข่าวเองก็ฟังแล้วก็รู้สึกตกใจอยู่เหมือนกันนะคะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ถ้าเอาทางคดีก่อนเนี่ยทางสพร่อนพิบูลเองนะคะ
ก็ไปตามจับตัวในรอนได้แล้วคุมตัวมาสอบสวนที่โรงพักแล้ว
จังหวะคุมตัวรอนเข้าห้องขัง ลองไปดูบรรยากาศหน่อยดีไหมคะ
นี่ในรอนคือคนที่สวมเสื้อสีชมพูอะนะคะ
ไม่แน่ใจว่าเพราะว่าในรอนสวมหน้ากากอนามัยอยู่หรือยังไง
แต่ว่าทีมข่าวบอกว่าสีหน้าเขาเรียบเฉยมาก
ลักษณะลอยเหมือนไม่รู้ว่าทำอะไรลงไป
ได้คุยกับแม่ของนายรอนค่ะแม่เล่าบอกว่า
ลูกชายสติไม่ค่อยสมประกอบเพราะห้าปีก่อน
ประสบอุบัติเหตุไปขี่รถชนหมา
สมองเลยได้รับการกระทบกระเทือนได้หมอผ่าตัดช่วยเอาไว้ได้
แต่หลังจากนั้นน่ะรอนก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
ไม่อยู่กับร่องกับรอยพูดก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง

ก่อนเกิดเหตุพ่ออยู่บ้านแต่แม่ไม่อยู่
แม่ออกไปทำงานข้างนอกแม่ก็ตกใจเหมือนกันที่อยู่อยู่
ลูกแม่จะไปฆ่าน้าไปฆ่าอาแท้ของตัวเองแบบนี้
มันเรียน ออกมานี่ ครับ คือตกใจไหม โอ้ยวันตรายบอกไม่ถูก เห็นบอกว่าลูกชายมีอาการป่วยใช่ไหม โดนอะไร ครับ รถลมเลยลมมันก็ ฟาดอัตรมองแหละถึงมันก็ อะไรเรื่องบอกไม่
นะมันเด็กบอกกันลั่นลั่นปีนี่นองกันแล้ว ไม่เรื่อง

รอนยอมรับกับผู้กำกับการสพร่อนพิบูลนะคะว่า
ที่เขาก่อเหตุเนี่ยเพราะคิดว่าอาเขาทำของใส่เขา

เบื้องต้นก็โดนแจ้งไปสามข้อหานักนะคะ

พกพาอาวุธไปในที่สาธารณะก็คือปืนนะคะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนปืนที่เจอทั้งกระบอกที่ใช้ก่อเหตุจุดสาม
แล้วก็ลูกซองยาวอีกหนึ่งกระบอกอะ
เดี๋ยวต้องตรวจสอบนะคะว่าเป็นปืนของใครถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
ส่วนครอบครัวของนายจำนงตอนนี้รับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศล
แล้วก็ทำพิธีรดน้ำศพแล้วที่วัดพิสารนรมิตรนะคะ

นายจำนงเนี่ยมีลูกสาวอยู่สองคน
ลูกสาวคนโตเพิ่งจะจบปริญญา

ทราบข่าวร้ายก็รีบลงมางานศพพ่อทันทีเลย